เมื่อวานนี้ที่มีเหตุการณ์ชาวบ้านบุกไปประท้วงขับไล่เจ้าอาวาสวัดบ้านกล้วย
ที่ตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาใช่ไหมฮะ

แล้วเจ้าวาดเขาก็บอกว่าไม่จริงเลยเขาไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นเลย

มั่วสุมอะไรกับศรีกาอยู่ในห้องน้ำคือไปบอกว่าให้เขาเนี่ยล้างห้องน้ำแบบไหนอะไรยังไง

วันนี้มีคนเอาคลิปบอกตอนเจ้าอาวาสวัดบ้านกล้วยที่โคราชเนี่ย
นี่ไงเป็นคลิปหลักฐานหลวงพ่อนุ่งผ้าเช็ดตัวออกมาจากห้องน้ำ

แล้วมีผู้หญิงคือศรีกาศรีกาเขียวหวานคนนั้น

นี่เป็นคลิปที่คนก็บอกนี่ไงหลักฐานที่ เห็นหลวงพ่อเนี่ยนุ่งผ้าเช็ดตัวสีขาวออกมา

เดินมาหยิบก้มหยิบของอะไรไม่รู้สักอย่างพักหนึ่งเลยนะประมาณสักนาทีกว่า
แต่มันก็เป็นพื้นที่เหมือนกับเนี่ยเป็นที่โล่งนะ

สาราหรือว่า จุดห้องครัวหรือห้องโถงหรืออะไรยังไงหรือจะ เป็นส่วนที่มีกุฏิหรือยังไง
เหมือนหยิบถุงไปพอพ้นกล้องไปปุ๊บศรีกาก็เดินมาจากทางขวา

นี่ฮะ เป็นคลิปที่ชาวบ้านบอกแอบถ่ายเอาไว้แล้วอ้างว่าพระที่นุ่งผ้าเช็ดตัวสีขาวเนี่ย อ้างว่าเป็นพื้นที่กุฏิ ของพระนะ
คือพระครูรังศรีสุนทรธรรมหรือว่าหลวงพ่อหวังเจ้าวาดวัดบ้านกล้วยที่ตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ
แล้วสักพักหนึ่งก็จะมีศรีกาเขียวหวานที่เป็นผู้หญิง ที่ชอบอาสามาล้างห้องน้ำให้วัดเนี่ยออกมาจากห้องน้ำ

มันก็ไม่ได้อยู่ในห้องน้ำเดียวกันเสียทีเดียวใช่ไหม

แต่ชาวบ้านที่ถ่ายคลิปก็บอกเนี่ยแหละมันก็ บ่งบอกได้อ้างได้อ่า
คือประเด็นนี้นะฮะหลานชายของหลวงพ่อหวังนะครับคือนายธนวัฒน์นะครับ เมื่อวานนี้ก็ไปที่สภจหนะฮะตอนไปแจ้งความดำเนินคดีกับพระลูกวัด ที่มากล่าวหาเจ้าวาดวัด นะรวมทั้ง ชาวบ้านอีกคนหนึ่งนะครับมีพระประเสริฐชำนิพระพันหวนโคกสูงกับนายสมยศศรีเกาะ แจ้งข้อหาหมิ่นประมาทเจ้าวาดวัดนี่ฮะเจ้าวาดก็ไปด้วยหลานชายพาไป หลานชายเจ้าวาดวัดบอกว่าจริง
ที่มีคลิปหลวงพ่อนุ่งผ้าเช็ดตัวออกมาเนี่ย คือหลวงพ่อท่านจำเป็นต้องนุ่งผ้าเช็ดตัวแบบนั้น ตอนท่านส่งน้ำ เนื่องจากท่านป่วยหลายโรคชราภาพแล้วด้วย แล้วท่านเป็นฝีที่ก้นด้วย
ส่วนประเด็นเรื่องห้องน้ำแถวแถววัดแถวแถวกุฏิพระเนี่ยฮะเอาแล้วทำไมจะต้อง
ไปอยู่ใกล้ใกล้แถวนั้น ทาง หลวงพ่อหวังท่านก็บอกกับ ทางคณะเจ้าคณะอำเภอ
ที่มาตรวจสอบเรื่องนี้หรือว่าทางตำรวจนะครับบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นคือ
มกราคม ทางศรีกาเขียวหวานเนี่ยเขาอาสามาล้างห้องน้ำให้วัดซึ่งห้องน้ำที่
วัดมียี่สิบกว่าห้อง แต่ว่าล้างแล้วยังสะอาดไม่ดีพอ เจ้าวาดวัดก็เลยไปแนะนำ
เท่านั้น คนก็เลยไปเข้าใจผิดหาว่าไปมีอะไรกันในห้องน้ำไปยุ่งเกี่ยวกับศรีกา
ในห้องน้ำซึ่งไม่ใช่เลยนี่ฮะ ล่าสุดนะครับเราไปที่บ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่
บ้านตรกรรมนะครับที่ตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะครับหลวงพ่อ
หวังท่านมาจำวัดอยู่ที่นี่นะฮะในระหว่างการตรวจสอบของทางเจ้าคณะอำเภอท่าน
ก็มาจำวัดที่นี่ก่อนนะครับเพราะว่าทางเจ้าคณะอำเภอท่านบอกว่ายังไงก็ออกจาก
พื้นที่วัดมาก่อนกันแล้วกันนะหลังจากที่ชาวบ้านเข้ามาเรียกร้องเข้ามาประท้วงขับไล่
เนี่ยนะครับ คือทางญาติโยมก็บอกหลวงพ่อท่านจำวัดที่นี่บนชั้นสองของตัวบ้าน
แล้วก็มีอาการอาภาษณ์ด้วยจึงยังไม่สะดวกให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับ ส่วนการตรวจสอบ ค่ะ
ตรงนี้นะครับทางเจ้าคณะอำเภอเมืองนครราชศรีมานะครับท่านบอกว่าทางคณะสงฆ์อยู่
ระหว่างการพิจารณาเรื่องร้องเรียนจากชาวบ้านนะครับยังไม่มีผลสรุปออกมานะฮะ
แต่ตอนนี้ก็ให้ออกมาจากวัดบ้านกล้วยก่อน ให้ไปจำวัดที่อื่นชั่วคราวก่อน จนกว่าผลการพิจารณาตรวจสอบจะออกมานะครับ